ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะจำได้
แต่มันตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะที่พระนครศรียุธยาก็เป็นข่าวใหญ่
มาถึงชั้นศาลแล้วก็คือสารชั้นต้นนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่มีคุณลุงท่านหนึ่งยืนรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านจำข่าวนี้ได้ใช่ไหมคะ
แล้วก็มีรถของลุงอีกคนนึงเนี่ยขับออกมาแล้วก็ไปชน
ลุงที่รดน้ำต้นไม้เนี่ยเขาเสียชีวิต
จุดที่เกิดเหตุก็คือในหมู่บ้านนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอพระนครศรีธุยาจังหวัดพระนครศรีธุยา

นายภัยบูลสั่งสารอายุห้าสิบหกปีคนนี้เป็นคนขับรถเก๋ง
แล้วไปพุ่งชนนายสุพรรณญาติบันทุงอายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นในช่างโยธาชำนาญงานกรมทางหลวงชนบทที่กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้าน
แล้วคลิปภาพมันเห็นชัดว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไง
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มกราคมแล้วนะคะ
วันนี้ศาลชั้นต้นพิพากษานะคะ
สารจังหวัดพระนครศรีธุยาอ่านคำพิพากษาคดีนี้นี่ค่ะ
ระหว่างการอ่านคำพิพากษาเนี่ยก็คือมีการใช้วีดีโอคอร์
กับผู้ต้องหาที่อยู่ในเรือนจำจังหวัดพระนครศรีอุทิยา
มีนางปานกมลรัศมีอายุสี่สิบสี่ปี
ภรรยาของผู้เสียชีวิตกับทนายความไปร่วมรับฟังอันนี้คือภาพที่เกิดเหตุ
นี่นะคะแล้วภาพเหตุการณ์มันชัดไงคะ
ครอบครัวของผู้ต้องหา เดินทางไปที่ศาลแต่ไม่ได้นั่งรับฟังคำพิพากษานะคะ
ผู้ต้องหาอยู่ในเรือนจำนะคะตอนนี้มาตรการของศาลเขาก็จะใช้วีดีโอคอร์นะคะ
สารชั้นต้นตัดสินจำคุกนายภัยบูลคนก่อเหตุที่ขับรถไปชนเขาเนี่ย
จำคุกตลอดชีวิตนะคะครับชดใช้ค่าเสียหายสามล้านกว่าบาท
แต่นายภัยบูลรับสารภาพสารลดโทษหนึ่งในสาม
เหลือโทษจำคุกยี่สิบห้าปี อืม สารอ่านคำพิพากษาเสร็จ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตขอบคุณศาลค่ะที่ศาลท่านเมตตากับครอบครัวของเธอนะคะ
ที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุไม่เคยคุยเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหาย
ไม่เคยช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของเธอเลยมีแต่เงินช่วยงานศพเล็กน้อยเท่านั้น
พี่ก็ยอมรับว่าศาลได้ให้ความยุติธรรมกับพี่แล้ว
แต่แต่ถ้าถามในด้านของจิตใจ ถ้าพิพากษาสารใดก็แล้วแต่
มันไม่สามารถชดเชยความรู้สึกทางจิตใจ แล้วก็ชดเชยในสิ่งที่พี่สูญเสียไปได้แน่นอน
คือคนหัวร้อนมากขึ้นอะไรนิดนึงก็ไม่ให้อภัยกันไม่อรุมอร่วยกัน
ใช้แต่อารมณ์ในการตัดสินและผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือ
มันทำให้คนที่อยู่และคนที่ได้รับผลกระทบ
มีแต่ความเจ็บปวดแล้วก็สูญเสียพี่ก็ตอบสังคมไม่ได้เหมือนกันว่า
จะได้จะได้เงินหรือได้รับการชดใช้ตามนั้น
จริงหรือเปล่าก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกัน นี่นะคะ
สารพิพากษาจำคุกยี่สิบห้าปีอันนี้คือลดโทษลงมาแล้วนะคะ
ครับ ทางครอบครัวของผู้ต้องหาไปศาลแต่ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่า
เขาก็ไม่เห็นแวะมาทักมาทายมาคุย อืม
ที่ผ่านมาบ้านก็อยู่ใกล้ใกล้กันครับมองหน้ากันแต่ไม่ทักกัน
ไม่แสดงความเสียใจด้วยซ้ำอันนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาบอกนะคะ
ครับทีนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะมีการยื่นอุทธรณ์อะไรกันต่อหรือเปล่า
อันนี้คือสารชั้นต้นค่ะ ครับ